เออถ้าอยากจะดูรีวิวอาหารต้องนึกถึงอะไรนะคะ

แล้วรู้หรือยังว่าตอนนี้วงในกับไลน์แมนเขาแต่งงานกันแล้วนะ
เราต้องไปหาคนที่จะพาเราไปเจอกับของอร่อยๆได้นะคะ

คิดว่าเราจะหาเจอตัวได้ง่ายดายขนาดนี้
แค่เดินมาตามทางก็เจอพี่ยอดได้เลย

เขาคิดยังไงเขาไปตกหลุมรักกันยังไงวงในกับไลน์แมน

ก็เป็นทั้งออฟฟิศแล้วเป็นทั้งห้องประชุมส่วนตัวด้วย

คือเท่าที่มินสังเกตอะส่วนใหญ่ห้องประชุมของผู้บริหารก็คือแบบ

ก็ นิดนึงนิดนึงนะครับ

อันนี้ก็จะเห็นแบบแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยท่าเรือต่างๆ
จริงวงในอยู่กับเรามากี่ปีแล้วคะพี่ยอด
ผมเริ่มทำวงในตั้งแต่ปี สองห้าห้าสาม ก็ สิบ ปีพอดีเลย

เงินกับมันยังไง เราแค่ อื
เป็นความต้องการของคนที่จะค้นหาร้านอาหาร
แล้วมองหาไอเดียไปมาก็รู้สึกว่า
การทำเว็บไซต์รีวิวร้านอาหารเนี่ย

เพราะว่าทุกคนต้องกินอยู่แล้ว

แล้วไอเดียเนี้ยมันค่อนข้างที่จะถูก
คล้ายๆกับว่าพิสูจน์แล้วในหลายประเทศว่า
ทุกประเทศมักจะมีเว็บไซต์ลักษณะนี้อยู่

หรูมากวิวสวยชั้น ยี่สิบเจ็ดตอน

แล้วก็พอมันมีคนมากขึ้น
ก็ย้ายมาอยู่ออฟฟิศแถวคลองตัน

มันก็มี moment ของความสนุกอยู่ แหละ อ่า

แต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ปีแรกเนี่ยเอิ่มไม่มีรายได้เลย
แล้วก็คนใช้งานก็น้อย
เราไม่เคยคุยกันว่าเราจะเลิกหรือเรายอมแพ้
คือจริงๆมีคิดแหละคิดในใจว่า

ซึ่งโชคดีเพราะถ้าพูดออกมาทุกคนคิดตรงกันหมดเลย

ก็ทุกคนอึดมากเพียงพอที่จะไม่พูดสิ่งนั้นออกมา
ว่าเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อทำให้มันทุกอย่างมันดีขึ้น
มีเวลาเข้างานแบบไม่ต้องสแกนนิ้วไม่ต้องตืดบัตรจริงป่ะคะ?

แล้วคือมากี่โมงกลับกี่โมงก็ได้เหรอคะพี่ยอด

สมมุติถ้ามิ้นมาสิบโมงแล้วเป็นแบบเออเที่ยงง่วงแล้วอะกลับบ้านก็ได้เหรอ

ก็กาแฟน้ำร้อนต่างๆนะครับ

คือเราอะวงในเนี่ยคนรู้จักอยู่แล้วแหละ

ทำไมอยู่ๆเราถึงอยากจะไปแบบ

อยากจะไปแบบว่าเออเธอแต่งงานกันเถอะ

คือเราเราทำงานด้วยกันมาหลายปีแล้วนะ
ก็คือเป็นร้านอาหารที่บน ไลน์ แมน
อยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้

มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเรามา

อยู่บ้านเดียวกันเลย เวลาคุยงานอะไรต่าง
ประสิทธิภาพในการทำงานมันจะได้เพิ่มขึ้น

เพราะฉะนั้นคือเราคิดว่าเราน่าจะลด cost ได้

แล้วน่าจะทำให้ service ของเรา

ทีนี้แล้วที่บอกว่าเราต้องมีการไป
ของวงในเฉยๆไหมมัน
มันเหมือนมันมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าอยู่ดีเราเอาเหมือนเอาแผนธุรกิจ

คล้ายๆกับว่าขายให้กับผู้ถือหุ้น

จะได้ได้ประโยชน์ยังไง หนึ่ง สอง

เราเราเรียกว่าเราเสนอตัวเอง

เข้าใจว่าร้านอาหารคิดยังไง เข้าใจว่าคน

เรามีความมุ่งมั่น เรามีความตั้งใจ

เรายังคงใช้ใช้วิธีการเดิมในการดูแล

แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมเองก็ไม่ได้มองว่า

ก็คือประมาณก็ก็ค่อนข้างเด็กนิดนึง

มันค่อนข้างที่จะ เจนใหม่นิดนึงอะไร Gen ใหม่

เราเอิ่มย้าย head บางคนไปดูโปรเจกต์ใหม่ๆ

แล้วก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมซะอีก

มันคงไม่ได้เหมือนเดิมซะทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์

มันอาจจะต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นสักนิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นคือถ้าให้พูดให้เข้าใจง่ายๆ

มันเป็นอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ประมาณนั้นนะ

แล้วหลังจากที่เราอยู่ใต้ชายคาเดียวกันแล้ว
เนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ?
คือผู้บริโภคหรือร้านค้าต่างๆ ได้เห็นอะไรบ้าง
ผมว่าอย่างแรกเลยคือตอนนี้ก็เอิ่มค่าส่งฟรีนะ ครับเอ่อก็ค่าส่งฟรีอ๋ อ
ในทั่วประเทศเลยนะ ถ้าเป็นจังหวัดที่เราเปิดใหม่อะยิ่งส่งฟรี
ไกลกว่าด้วยซ้ำส่งฟรีถึง แปด กิโล สิบ กิโลในบางจังหวัดเลยด้วยซ้ำนะ แล้วก็ในกรุงเทพก็คือเริ่มต้น สาม กิโลเมตรแรกส่งฟรี สาม กิโลเมตรถัดมา สิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็โปรโมชั่น
ก็มีร้านอาหาร ขนาดใหญ่ร้านอาหารขนาดเล็ก

หรือว่าแบบมองเห็นหรือยังว่าเราต้องการให้แบบ goal มันขึ้นไปถึงจุดไหน
เราต้องการที่จะสร้างยูนิคอร์นตัวแรกในประเทศไทยให้ได้
บริษัทที่มูลค่ามูลค่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญขึ้นไป

มันไม่ใช่มันไม่ใช่ sprint อะแล้วมันไม่ใช่กระโดดอะ
มันคือวิ่งไปเรื่อยๆ
เราก็ดูว่าหลักกิโลเมตรต่อไปคือหลักกิโลเมตรอะไร
พี่ยอดจะพูดถึงความไม่ยอมแพ้ในตัวเองอะ

สิ่งที่ผมสอนลูกทีมเสมอนะครับ เวลาเขาท้อแท้อะไรต่างๆ ก็คือให้มีเอ่อ mindset แบบมนุษย์ยาง ตีรันฟันแทง
ไม่เข้า ถ้าเกิดว่าเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ความสามารถพิเศษของเราคือควรจะเป็น
เราไม่ยอมแพ้และนั่นคือผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดที่ทำให้เรามาได้ถึงทุกวันนี้